คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่ที่ปฐุมนะฮะ
นี่สองกลุ่มนัดเคลียร์กัน
เคลียร์กันที่ไหนฮะซุ้มน้ำท่อม

ปรากฏว่ามาเคลียร์กันไม่ลงตัวฮะ
เปิดฉากทะเลาะวิวาดกันและยิงใส่กันฮะ
ฝ่ายหนึ่งมีปืนลูกซองยาว
คนยิงเป็นอดีตทหารยศสิบตรีด้วยนะครับ
มีคนตายหนึ่งบาดเจ็บระนาวไปอีก
คุณผู้ชมฮะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเกือบสามทุ่มแล้วฮะ
ตำรวจสพลำลูกกาได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายนะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคน
บริเวณหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิตคลองเจ็ดนะฮะ
เอื้ออาทรรังสิตเจ็ดทับสามนะครับ

ที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดซุ้มขายน้ำพืชกระท่อม

ประตูหน้าซ้ายมีรูกระสุนครับ
ข้างรถพบศพของนายคาทาธรอภิชากนกธนเดชา
หรือว่านายเนสคุณผู้ชมจำชื่อผู้ตายไว้ก่อน

ถูกยิงเข้าไหล่ซ้ายทะลุชายโครงขวาด้านหลังหนึ่งนัดนะครับ

ทีนี้มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ไหมมี
คนแรกก็คือพ่อค้าน้ำท่อมคุณนายกิติศักดิ์นะฮะ
แล้วก็เป็นเพื่อนของกลุ่มคนตาย

บอกว่านายเนสแล้วก็กลุ่มเพื่อน มาดื่มน้ำท่อมเป็นประจำ
คือจะแวะมาดื่มน้ำท่อมหลังเลิกงาน
ทีนี้เมื่อคืนเขานัดอีกฝ่ายก็คือนัดฝ่ายของนายแดนมาเคลียร์กันด้วย
เพราะก่อนหน้านั้นมีการทะเลาะวิวาดกันผ่านทางโซเชียลผ่านทางเฟซบุ๊ก
มีเรื่องมีปัญหามาก่อนก็เลยนัดเจอกันที่ซุ้มน้ำท่อมตรงนี้
เนี่ยแต่เวลาที่แบบนัดเคลียร์กันนะคุณไม่เห็นจะเคยเคลียร์ได้เลยสักทีนึง

กลุ่มนายเนสกลุ่มคนตายก็มีหลายคนแล้วนะ
นัดกลุ่มนายแดนนายแดนก็มากันประมาณ ห้าหก คน
ขับรถกระบะมา๑คันรถจักรยานยนต์อีก๒คันนะฮะ
แต่ลงมาไม่ทันไรยังไม่ทันพูดจากันเลยคุณ
ปรากฏว่าชกต่อยกันชุลมุน
หลังจากนั้นนะมีการหยิบปืนยิงใส่กันนะฮะ
ฝ่ายของนายเนสผู้ตายบอกว่าถูกฝ่ายของนายแดน
และคนที่เป็นมือปืนก็คือสิบตรีวินัยทองกูลอายุสามสิบสองปี
เป็นอดีตทหารนอกราชการเป็นเพื่อนของนายแดน
ใช้ปืนลูกซองยาวยิงลงพื้น
กระสุนมากระดอนโดนขาซ้ายของคนขายน้ำพืชกระท่อม
และทีนี้ก็ยิงใส่นายเนสจนนายเนสเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนเพื่อนในกลุ่มก็ได้รับบาดเจ็บ
ทั้งจากกระสุนปืนและจากการวิ่งหนีจนเกิดบาดแผล
เอาไปฟังเสียงของทั้งนายกิติศักดิ์คนขายน้ำพืชกระท่อม
แล้วก็เพื่อนของกลุ่มนายเนสอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บนะครับ
คนเดียวครับต่อยคนเดียวแล้วก็คนที่ยิงก็คือคนที่ต่อ
ไม่ใช่ครับเพื่อนของคนที่ต่อยครับอ๋อ เขาเคยมีเรื่องกันไหมครับ เขาเคยมีเรื่องกัน
รถมาเนี่ยเขาถือปืนอะไร
มา ลูกซองสไลด์ครับ ยาวไหม โหยาวสไลด์อย่างนี้เลย เขายิงไปกี่
โอ้โหผมวิ่งเลยพี่ สามสี่นัดได้พี่ ยิงแล้วก็ออกยิงข้างนอกอีกพี่ ได้ยินได้ยินเสียงปืน อ๋อพอ

แล้วก็มีมีแบบเหมือนการกระทบกระทั่งเหมือนแบบ ใช่ครับแล้วฝั่งนู้นเขาก็โป้งมาเลยพี่ผมก็ผมก็เลยวิ่งเลย สี่นัดพี่ ใช่ ชกต่อยกัน ยิงกี่นัด ได้ยินสี่นัด เพื่อนเราล้มไปกี่คน สองคนพี่ ผมวิ่งพี่ผมวิ่งไปทางนู้น แล้วเราอะเราไม่โดนเหรอ
อ่านะครับในจุดเกิดเหตุเนี่ยก็จะมีนายเนสนะคุณนะ
อุตส่าห์เรียกกลุ่มนายแดนมาเคลียร์
ปรากฏว่าถูกสิบตรีวินัยอดีตทหารยิงใส่
ใช้ปืนลูกซองยิงนะครับแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจเนี่ยพยายามที่จะตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดนะว่ากลุ่มของนายแดนเนี่ยที่เป็นมือยิงยิงจนนายเนสตายและกลุ่มของนายเนสได้รับบาดเจ็บหลายคนเนี่ยแล้วก็ใช้ปืนลูกซองยาวยิงนะฮะแล้วก็มีอดีตทหารเนี่ยนะครับหลบหนีไปไหนปรากฏว่าสามารถไป
เพราะว่าเขาถูกยิงเหมือนกันนะครับ
ตำรวจอายัดตัวแล้วก็เฝ้าไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งสิบตรีวินัยมือยิงที่ใช้ปืนลูกซองยิง
และเขาก็บาดเจ็บเขาก็เลยเอาปืนยาวอันนี้ฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเป็นปืนยาวยิงช้าง
ยิงกลับไป สี่ถึงห้า นัดจนนายเนสเสียชีวิตคาที่
ส่วนกลุ่มเพื่อนของนายเนสเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บไปตามกันนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะตัวสิบตรีวินัยมาพร้อมกับนายแดนใช่ไหม

ตำรวจก็พยายามที่จะจับกลุ่มตัวควบคุมตัวให้ได้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ

ปากซอยปากทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรเจ็ดทับสามเนี่ยนะฮะ

พบว่าอุปกรณ์ขายน้ำกระท่อมก็ถูกปล่อยทิ้งไว้

สอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ

มันก็เลยไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพ
ขณะเกิดเหตุการณ์ยิงกันไว้ได้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามความคืบหน้าทางคดี

ซึ่งถูกตำรวจยึดมาไว้ที่โรงพัก
ของฝั่งนายแดนแล้วก็สิบตรีเนี่ยนะฮะทหารเนี่ยนะฮะ

ภูมิกับการยังให้ข้อมูลอะไรไม่มากนัก บอก ค่ะ

บอกว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาฝ่ายใด

ว่าใครคือคู่ขัดแย้งกับใคร

อาวุธปืนที่ยึดมาได้ตอนนี้มีลูกซองยาวหนึ่งแล้วนะ

ไม่รู้เอาไปทิ้งหรือหลบซ่อนไว้ไหนนะครับแต่เหตุการณ์
นี้แน่ก็คือมีคนตายหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บไปสี่นะฮะ
ก็ต้องคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็วนะคุณอุกอาจเหมือนกันนะฮะ